ไปจอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่ไหนจะใกล้จะไกลตัวจะแป๊บเดียวจะนานแค่ไหน
อย่าลืมเอากุญแจเสียบคาไว้โดยเด็ดขาด
โจรมันจ้องอยู่แล้วล่อตาล่อใจคุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดให้ดี
รถคันนี้ไปจอดอยู่หน้าร้านขายไก่สดพนักงานก็หันหลังสับไก่กันไป
เห็นผู้ชายคนนั้นใช่ไหมฮะเสื้อเขียวน้ำเงินน้ำเงินนะฮะ
จ้องอยู่แล้วเอ๊หันซ้ายหันขวาเอาตอนไหนดี
สักพักหนึ่งเดี๋ยวพนักงานจะเดินเข้าไปในร้านนะครับ
วัยรุ่นคนนี้ครับนี่ฮะโจรนี่แหละครับขี่รถออกไปหน้าตาเฉย
กลางวันแสกแบบนี้นี่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
รถเนี่ยมันจอดอยู่บริเวณฟุตบาทหน้าร้านพนักงานก็ทำงานอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ
หันหลังอยู่นะจังหวะเดินเข้าไปเนี่ยคนร้ายขี่ไปเลยครับ
เป็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าครับทะเบียนหนึ่งกไก่งองูหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งสตูนครับ
ขับออกไปอย่างรวดเร็วเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้า
เมื่อวานตอนเช้าครับนะฮะที่บริเวณห้องแถวสองคู่หาครับ
อยู่ที่ถนนสตูนธานีเทศบาลเมืองสตูนครับ
นะฮะนางดะครับนางสาวดะซึ่งเป็นลูกจ้างของร้าน
เธอก็บอกว่าโอ้โหมาที่ร้านทำงานตั้งแต่ตีห้าครับ
มาทำร้านไก่นะจากนั้นช่วงหกโมงเช้า
ลากรถจักรยานยนต์ออกไปหน้าร้านนะฮะก็ไปจอด
กุญแจเนี่ยยังอยู่ในช่องเก็บของอยู่เลย
ตอนนั้นหกโมงครึ่งออกไปหน้าร้านเตรียมจะเอาไก่ไปส่ง
เห็นแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่

นี่ก็ตั้งใจแร่ไก่ไม่ได้หันไปดูเลยอะ
ก็พยายามจะทำไก่ให้ไปส่งลูกค้าทันครับ
รถมันก็จอดอยู่เห็นแล้วนะมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่
ลักษณะเหมือนกำลังยืมรอรถก็ไม่ได้สังเกตอะไร
เพราะจุดนั้นก็มีคนไปยืนรอรถบ่อย
ตำรวจก็เลยมาดูกล้องวงจรปิดอันนี้เห็นเลยครับ

ขี่รถออกไปหน้าตาเฉยเห็นหน้าคนร้ายเห็นพฤติกรรมคนร้ายชัดเจน
แล้วคิดว่ายังอยู่ในพื้นที่กำลังติดตามดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ